ไปดูข่าวแปลกทั่วไทยในวันสลากินแบ่งรัฐบาลออกวันนี้นะครับ
ไปดูที่ คำชโนธกันก่อนไปดูที่คำชโนธกันก่อน

หน้าเกาะคำชโนธบ้านโนนเมืองที่ตำบลบ้านม่วง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

พญานาคราชปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
เขามีการจัดพิธีบวงสวงใหญ่และมีการสวดมนต์
โดยมีพระเทพนบรินชินรังศรีเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์
และพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตรเป็นประธานในพิธีฝ่ายคารวาสนะครับ
ช่วงหลังสวดมนต์ก่อนพิธีรำบวงสวง
ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีได้แห่เข้าไปดูที่บาดน้ำมนต์

แห่ไปดูเลยนะถ่ายมาหรือเปล่าฮะ

พบตัวเลขในบาดน้ำมนต์ทั้งสองใบเหมือนกัน
ก็เป็นที่ฮือฮาสำหรับนักเสี่ยงโชคทั่วไป
นี่ให้เห็นแป๊บเดียวให้ดูกันแป๊บเดียวนะฮะ
ก็ใครเห็นเลขอะไรทันนะก็นั่นแหละครับ

จากที่คำชโนธเราไปดูที่สุรินทร์กันบ้างไหม

ชาวบ้านเขาก็ไปแห่กราบไหว้ขอโชคขอลาบเหมือนกันฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้เนี่ย
ปลีกล้วยน้ำว้าประหลาดอยู่ในที่นา
ซึ่งตรงนั้นเขาปลูกพืชแบบผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นที่นาของนายอนุรักษ์นึกดี บ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอศรีขอรภูมินะคะ
ทีนี้ปลีกล้วยประหลาดคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพกันชัดหน่อยนะคะ
ลักษณะเขาโผล่มาจากดินเลย
แล้วก็สูงประมาณสักฟุตหนึ่งไม้บรรทัดกว่า
ลำต้นโค้งแบบที่คุณผู้ชมเห็น
คืองอเอ็นลงด้วยน้ำหนักของปลีไง
นอกจากนี้ยังมีเครือกล้วยออกผลออกผลกล้วยอีกสองหวี
หวีแรกมีผลสามลูกและอีกหนึ่งหวีมีผลกล้วยห้าลูก
สอง สาม ห้าเออผมพูดตามที่คุณบอกนะว่าจำนวนมันเท่าไหร่
จำนวนกล้วยก็ทวนทั้งหมดไม่ต้องทวนแค่เลข
ซึ่งเจ้าของที่นาเขาก็นำตุ๊กตากุมารผมจุก
มาตั้งเอาไว้ให้ชาวบ้านที่ทราบข่าว
มากราบไหว้บูชากันคือขอโชคลาภตามความเชื่อ
แล้วยิ่งเดือนคืนสุดท้ายก่อนที่หวยจะออกนะ
เมื่อคืนนี้นะ คึกคักสิคะ คึกคัก
เดี๋ยวฟังข่าวไปเรื่อยก็จะรู้ว่ามีเลขอะไรบ้าง
ผมว่ามีตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ฟังดีนะตั้งใจฟัง
มีทุกเลขครบนะ
ที่สุรินครับ ที่สุรินทร์เช่นเดียวกันค่ะ
อันนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สาม บ้านเจ้าคุณ
ตำบลโชคนาสามอำเภอปราศาสตร์
เป็นนาทีชีวิตนะคะขณะแม่วัวอายุสี่ปี
เบ่งตกลูกเป็นเวลากว่ายี่สิบนาที
นาทีหรือว่าอายุสี่ปีนี้ต้องใช้ไหม?
นั่นน่ะสิคะจนสามารถตกลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
สุดท้ายเป็นเพศผู้นะคะร่างกายแข็งแรง
น้ำหนักแรกเกิดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม
ครับคุณอุ๋ยก็เน้นจริง

เจ้าของบ้านตั้งชื่อให้ว่าเจ้าวันศุกร์ค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาเกิดวันศุกร์นั่นเองค่ะ

ถ้าแบบสัตว์ใหญ่ตกลูกออกมา

คือเป็นสัตว์ใหญ่ด้วยไงฮะ
ไปดูที่ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ที่สาระอเนกประสงค์ภายในวัดม่วงถนนสุรนาบรี
ชาวบ้านได้ไปกราบไหว้ขอพรและโชคราบ
จากซากไม้ต้นตะเคียนโบราณอายุกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับ
เจ้าแม่สุมาลัยซึ่งมีความยาวสิบเอ็ดเมตร
แล้วก็เจ้าแม่สุมาลีมีความยาวเก้าเมตรนะครับ
ซึ่งเคยให้โชคลาภชาวบ้านมาแล้วหลายครั้ง
และครั้งนี้เองก็ทำให้ชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่องครับ
โดยชาวบ้านหลายคนที่มาต่างก็ได้เสี่ยงเซียมซี
ท่านก็จุดทูปอธิษฐานเพื่อขอเลขเด็ด
บางท่านก็ผูกผ้าแพร่
บางท่านนะครับก็นำแป้งมาด้วยนะฮะ
ก็ขอโชคขอลาบกันในวันนี้นะครับ
คนไทยก็อยู่กับความเชื่อนะ

เป็นความหวังแล้วก็มันห่างกันไม่ได้เลยนะฮะ

ไปดูที่หนึ่งครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองระยองอ้าวชาวบ้านที่ไปแจ้งความต้องแวะขอโชคขอลาบกันด้วยที่นี่ฮะที่ต้นโพในโรงพัก
เป็นประจำเนื่องจากร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบ

หลายคนบอกไปโรงพักไปขอโชคขอลาบได้ด้วยเหรอ

ก็มาขอจากต้นโพศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขานับถือแล้วเขาก็เชื่อนะครับ
โดยเมื่อวานนี้มีชาวบ้านสองคนแวะมากราบไหว้ขอเลขเด็ด
หนึ่งในสองคนนั้นเป็นนุ่มโรงงาน
โดยการขูดการถูที่โคนต้นตามความเชื่อนั่นแหละนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาขอเลขหน่อย

ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออครบหมดทุกตัว ปลอดภัยดีนะคะ ปลอดภัย